แต่วันนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีของทั้งสิบสองราศีนะ
ไปดูกันว่าหลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้ว
แต่ละราศีเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง
พบกับหมอไก่พอพาที่นี่
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ แปด เมษายนนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญทางด้านโหราศาสตร์มากเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นวันที่ดาวพระหัสบดีมีการโยกย้ายราศีค่ะ
ซึ่งดาวพระรหัสบดีถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาอย่างมากเลยนะคะ
หากดาวพระหัสบดีมีการย้ายเข้าไปในพบใดในดวงชะตา
ก็จะทำให้พบนั้นโดดเด่นขึ้นมาค่ะ
ในวันนี้หมอไก่ก็จะมาเช็คดวงของทั้งสิบสองราศีค่ะว่า
หลังจากที่ดาวพระรหัสบดีมีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
ดวงชะตาของคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
กลุ่มราศีแรกค่ะคือกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงิน
ได้แก่ชาวราศีเมษพฤกษกพิจิกมังกรและชาวราศีกุมนะคะ
ทั้งห้าราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
หากช่วงที่ผ่านมาเคยพบเจออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็จะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
จากทั้งห้าราศีนี้จะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงได้เงินจากทางตรงแล้ว
ยังมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางอื่นด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานพิเศษการทำงานเสริม
รวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นทองคำคลิปโตหรือว่าการลงทุนในกองทุนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรที่น่าพึงพอใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนกลุ่มราศีต่อมาเป็นกลุ่มที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมทุนกรกฎกันธนูและชาวราศีมีนนะคะ
ทั้งห้าราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ
ดวงชะตาดีแบบแพ็คคู่ค่ะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินดีควบคู่กันไปค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายค่ะ
ไม่ว่าทั้งห้าราศีนี้จะทำงานประเภทไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำค้าขายหรือว่าทำงานอิสระฟรีแลนซ์
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณแบบทั่วหน้าค่ะ
กลุ่มราศีต่อมานะคะเป็นกลุ่มราศีที่ต้องเหนื่อยก่อนแล้วจะสบายในภายหลัง
มีสองราศีด้วยกันนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงศ์และชาวราศีตุลค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งสองราศีนี้ไม่ใช่ว่าดวงชะตาไม่ดีนะคะ
แต่ว่าทั้งสองราศีนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันต้องเจออุปสรรคต้องเจอปัญหาก่อนนะคะ
ถึงจะประสบความสำเร็จในภายหลังค่ะ
ในช่วงที่ดาวพระราชสบดีมีการโยกย้ายราศี
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศี
หาโอกาสในการไปไหว้พระปางสมาธิ
หากมีโอกาสได้ไปปิดทองพระหรือว่าไปถวายผ้าห่มองค์พระ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ